คุณผู้ชมฮะเรามาดูกันอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหตีกันยับเลย
สิทธิ์สองสำนักแล้วก็อ้างกันเรื่องของของขลังนะฮะ
ของขลังสิ่งของที่เป็นมงคลต่างนะครับ เมื่อวานมีคลิปเผยแพร่ออกมา ค่ะ
โอ้โหไปดูคลิปนี้แล้วก็เรามาเจาะเรื่องนี้กันนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะศึกสองสำนักศักยันต์
ลูกศิษย์ยกพวกตีกลางพิธีไหว้ครูมากันหลายร้อยเลยนะ ค่ะ
นะฮะและเหตุการณ์นี้เป็นเหตุชุลมุนวุ่นวายที่ตำรวจเนี่ย
ต้องเข้าไปห้ามปรามฝ่ายปกครองถึงขนาดนายอำเภอเนี่ย
ยกมือไหว้แบบนี้เลยขออย่าตีกันพอได้แล้วหยุดเถอะนะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ช่วงที่มีการ ประจันหน้ากันก่อนนะฮะ
โอ้โหคุณตีกันมาตั้งแต่ด้านนอกนะฮะก่อนจะเข้าปากเสือ
คือเขาทำสำนักเป็นเหมือนปากเสือใช่ไหมคุณ
จนกระทั่งเข้ามาตีกันในถ้ำตรงนี้นะครับซึ่งโอ้โห
ครูของทั้งสองสำนักตีกันเองเลย
แล้วก็ลูกศิษย์จะไปเหลือเหรอคุณ
ศิษย์ก็ต้องตีกันด้วยนะฮะนี่คนอีกสำนักหนึ่ง
ซึ่งเป็นผู้ชายตัวใหญ่บุกเข้ามาถึงในถ้ำตรงนี้แล้วนะคุณนะ
เราเรียกถ้ำแล้วกันนะถ้ำตรงนี้แล้วนะครับและจากนั้นคุณดู
นายอำเภอพยายามเข้าห้ามนายอำเภอเนี่ยเขาเขียนป้ายข้างหลังว่านายอำเภอนะ
นายอำเภอยกมือไหว้เลยคุณบอกคงบอกขอเถอะขอเถอะอย่าตีกันเลย
และสักพักเดี๋ยวคุณจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ไปแหวกทางเจ้าหน้าที่
ให้ลูกศิษย์ของเขาเองฝั่งเขาเองเข้ามาได้คุณดูสิเนี่ย
จังหวะนี้ดึงเจ้าหน้าที่ออกมาเลยเพื่อให้ลูกศิษย์ของเขาเนี่ย
เข้ามาในนี้และหลังจากนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในถ้ำเสือแห่งนี้นะฮะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สำนักศักยันต์อุทยานเสือจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
โดยช่วงสายคนในสำนักรวมถึงอาจารย์และลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์อุทยานเสือเนี่ยนะฮะ
กว่าหนึ่งร้อยคนเขากำลังประกอบพิธีไหว้ครูอยู่
ปรากฏว่ามีกลุ่มลูกศิษย์อีกสำนักคือสำนักศักยันต์บ้านมีดี
คุณต้องฟังให้ดีนะว่ามีสำนักอะไรบ้างนะฮะ
คือหนึ่งสำนักศักยันต์อุทยานเสือเขาทำพิธีอยู่นะครับ
อยู่สิทธิ์สำนักศักยันต์บ้านมีดีที่อยู่ย่านจรรย์สนิทวงกว่าสามร้อยคน
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นและชายชะกันมาปิดล้อมสำนักศักยันต์อุทยานเสือ
เนื่องจากเห็นว่าสำนักศักยันต์อุทยานเสือเนี่ยไปลบหลู่ไปดูถูกสำนักศักยันต์บ้านมีดี
โดยอาจารย์อ๋องนครมนต์ซึ่งเป็นเจ้าสำนักศักยันต์อุทยานเสือเนี่ย
ได้นำอักษรภาษาจีนของสำนักบ้านมีดีที่เป็นที่เคารพศรัทธาของลูกศิษย์บ้านมีดี
ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กโดยอ้างว่าเป็นของแท้จากอาจารย์อ๋องเอง
เป็นของสำนักศักยันต์บ้านอุทยานเสือ ทีนี้ครับ ลูกศิษย์ของอีกสำนักเขาก็ไม่พอใจ
เพราะนี่มันคือของขลังของดีของสำนักเขา
อาจารย์อ๋องเอาไปแอบอ้างแบบนี้มันก็เลยมีการทะเลาะวิวาท
ถกเถียงกันมาในโลกโซเชียลก่อน จนกระทั่งมีการทะเลาะวิวาทเมื่อวานนี้
แล้วก็ใช้กำลังกว่าร้อยนายเข้ามาควบคุมความเรียบร้อย
เพราะว่าห้ามได้รอบนึงแล้วรอบนึงหยุดตี
พอแป๊บนึงตีกันใหม่ก็ต้องห้ามกันใหม่

แล้วก็กลายเป็นสิ่งที่ทางลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์บ้านมีดี
ที่ไปบุกสำนักบ้านเสือ ทำลายข้าวของด้วยเหมือนกันคุณ
เอาสีสเปรย์มาพ่นใส่รูปปั้นเสือหน้าสำนักเลยนะ
บางคนก็ถีบพวกป้ายปูนปั้นเนี่ยจนตรงถีบแล้วก็ปีนไป

เพราะว่ามันเหมือนเขาสร้างเป็นปากเสือไงนะ
เข้าสู่สำนักศักยันต์บ้านเสือบ้านอุทยานเสือ
ทีนี้ครับโอ้โหทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา
จนกระทั่งบุกเข้าไปถึงตัวอาจารย์ของสำนักศักยันต์อุทยานเสือ

รวมถึงอาจารยักษ์แล้วก็ลูกศิษย์ที่อยู่ข้างใน
ผมเรียกว่าถ้ำนะที่อยู่ข้างในถ้ำ
ได้รับบาดเจ็บกันไปหมดเลยนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตรงนั้นก็ถูกลุกหลงไปด้วย
ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมดแปดคนนะครับ
ทีนี้ครับเหตุการณ์ยุติตรงนี้ได้

เพราะว่าต้องไปดูอาการบาดเจ็บกันซะหน่อย

อาจารย์พยักษ์สิทธิอนันพร
ที่เป็นเจ้าสำนักศักยันต์อุทยานเสือคนนี้เนี่ยค่ะ

มีแผลที่ใบหน้าใบหน้า
เนี่ยฟกช้ำยังมึนยังงงอยู่เลยนะ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่อะไร
อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเท่านั้น

ส่วนอาจารยักษ์ค่ะอาจารยักษ์พญามน
ก็คิดว่าเหตุการณ์นี้มันน่าจะมาจากจุดเริ่มต้น
ที่มีลูกศิษย์ชาวจีนเอาป้ายภาษาจีนมาถ่ายรูปกับอาจารย์
ทีนี้ก็เอาไปโพสต์ลงในโซเชียลไง

คือเขาบอกว่าคนจีนเขาก็จะนับถือนะ
เกี่ยวกับเรื่องของการศักยันต์นะฮะแล้วเขาก็เอาป้ายภาษาจีนเนี่ย
มาให้อาจารย์อ๋องแล้วก็จะถ่ายรูปคู่กัน
แล้วตอนนั้นคืออาจารย์อ๋องเองก็บอกว่า

ไม่ได้คิดอะไรเห็นว่าคนจีนเขาเอามาให้ถ่ายด้วยก็ถ่าย
ก็ถ่ายจนกระทั่งรูปนี้มันถูกโพสต์ลงไปในโลกโซเชียล
ปรากฏว่าอีกสำนักหนึ่งเขาบอกอ้าวอาจารย์อ๋องทำแบบนี้ได้ยังไง

ที่ทางสำนักศักยันต์บ้านมีดีเขาเป็นคนทำขึ้น
ค่ะนี่ขนาดอาจารย์เขาลบโพสต์แล้วนะ
แล้วก็มีการโพสต์ขอโทษหน้าเฟซบุ๊กแล้วนะคุณผู้ชม
ก็เข้าใจว่าอาจจะตกลงอาจจะเคลียร์กันจบแล้วหรือเปล่า
แต่กลายเป็นว่าอีกฝ่ายนึงเขานัดรวมพลกันมาไงคะ
เขาบอกพยายามเคลียร์กันเรื่องนี้นะป้ายอักษรภาษาจีนเนี่ย
แค่จุดเริ่มต้นทำให้เกิดการตีกันยกใหญ่เมื่อวานนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปสอบถาม
กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็คนที่รู้จักทั้งสองสำนัก
คนนี้เขาบอกว่าผมขอเป็นคนกลางนะ
ผมขอลอยตัวจากปัญหาจากดราม่าตรงนี้
เพราะผมไม่ได้นับถือแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสำนักใดสำนักหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้คือเต็งหนึ่งดอกกระโดนนักแสดงตลกนะครับ
ซึ่งเปิดใจผ่านวีดีโอคอร์กับทีมข่าวไทยรัฐบันเทิงของเรา
บอกว่าผมอยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานจริง

เพียงแค่ผมได้รับการว่าจ้างให้ไปถ่ายวีดีโอ
ให้กับทางสำนักศักยันต์อุทยานเสือ
ตอนที่เกิดเรื่องผมตกใจมากเช่นเดียวกัน

ขอลอยตัวอยู่เหนือปัญหาอยู่เหนือดราม่า

เข้าใจว่าส่วนตัวของเจ้าสำนักไม่ใช่ปัญหา
แต่ปัญหาเกิดจากลูกศิษย์ที่อาจจะมีการยั่วยุกันเอง
แล้วก็ผมบอกว่าผมโชคดีนะคุณ
ผมก็สามารถหลบจากเหตุการณ์นี้ได้ไม่ได้บาดเจ็บอะไร
เราก็ไม่ทันถามว่าคุณเต็งหนึ่งคุณเต็งหนึ่งไปหลบอยู่ตรงไหน
หรือว่าไปปีนตรงปากเสือหรือเปล่าหลบอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
แต่สุดท้ายเขาบอกว่าเขาก็ปลอดภัยดีนะครับ
ส่วนเรื่องที่เจ้าสำนักศักยันต์อุทยานเสือ
โดนตีจนปากแตกนั้นนะครับ
เต็งหนึ่งดอกกระโดนบอกว่าอาจจะเกิดจากแทร่ประคต
แทร่ประคดที่ใช้ฟาดมีคาถาอาคม
จนเป็นเหตุให้เจ็บหนักขนาดนั้นนะครับ
อยากให้เคลียร์กันครับแล้วก็อยากให้มาคุยกัน
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็เหมือนกับว่า
ทำอะไรอะเปิดสำนักเหมือนกันนะครับ
แล้วว่าอันนี้มันไม่มีใครได้ได้เลย

เอ่อความที่เขาเรียกอะไรอะ
ที่เคารพอยู่แล้ว

เหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันนะฮะมันก็เป็นผลทางคดีเหมือนกันนะครับ
ซึ่งพลตำรวจโทอนันต์ขออภัย
พันธุ์ตำรวจโทอนันต์ปานทองพนักงานสอบสวนสพพาชี
ก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งความ
เพราะผู้ได้รับบาดเจ็บยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนความเสียหายนั้นนะฮะก็พบว่าภายในสำนักอุทยานเสือเนี่ยนะฮะ
มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับมีข้าวของพังเสียหาย

มีปากเสือรูปปั้นเสือได้รับความเสียหาย
อย่างไรก็ตามตำรวจก็สามารถที่จะดำเนินคดี
กับกลุ่มผู้ที่บุกเข้ามาก่อเหตุ
เพราะถือว่าสร้างความวุ่นวายนะครับ
ซึ่งหากผู้ที่ก่อเหตุรู้ตัวว่ากระทำผิด
สามารถเข้ามารายงานตัวได้ที่สพพาชีนะ
แต่ถ้าไม่มาตำรวจจะต้องเปิดคลิป
หาตัวผู้กระทำผิดดำเนินการออกหมายเรียก
ออกหมายจับต่อไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แต่ตำรวจก็ต้องตาลายสักนิดนึง
เพราะว่ามีผู้ก่อเหตุเยอะเหลือเกิน
คุณที่ทำเป็นรูปปั้นเหมือนปากเสือเนี่ยนะครับ